ไปดูเขาบอกว่าคลิปนี้ผู้ชายคนนี้อาการอย่างนี้เป็นอะไรดูค่ะ
ลงทะเบียนด้วยอืม
ไม้ที่ประตูนี้จะไม่ยุบ อืม

คือยังไงคือคือต้องการให้เขาเปิดประตูหรือโมโหหรืออะไรอะ ประตูทำไมอะ
คลิปกล้องวงจรปิดของร้านขายมือถือ
อยู่ที่นะคะอำเภอสามชุกที่สุพรรณบุรีค่ะ
ผู้ชายคนนั้นนะอายุก็คาดการณ์ว่าน่าจะสักประมาณสี่สิบกว่าแล้วค่ะ
ก็ถอดเสื้อนะไม่ได้ใส่เสื้อแล้วค่ะแต่ใส่กางเกงมาขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดหน้าร้าน
เสร็จแล้วก็ไปกระโดดถีบประตูของร้านเขาเฉยเลย
เอาจริงเขาบอกว่าประตูร้านเขาได้รับความเสียหายดูสักที
กี่ป้าบแล้วคะกี่ทีเอาอีกอะถีบเข้าไป
ทีมข่าวก็เลยลงไปตรวจสอบค่ะไปเจอกับเจ้าของร้านนั่นแหละค่ะ
คุณธัญพรแก้วโกโมนอายุสี่สิบเจ็ดปี
ธัญพรเล่าแบบนี้นะคะว่า สิบสอง มกราคมตอนเที่ยงคืนกว่า
คนก่อเหตุมากระโดดถีบประตูหน้าร้านหลายครั้ง
เขาก็เลยเปิดกล้องวงจรปิดดูเลยตกใจอ้าวนี่มันคนแถวบ้านฉันน่ะ
เลยโทรแจ้งตำรวจสภสามชุกค่ะ
พอตอนเช้าไปแจ้งความตำรวจบอกว่าจับตัวคนก่อเหตุได้แล้ว
แต่จับในคดียาเสพติดไม่ใช่ทำลายทรัพย์สินของร้านเขานะคะ
แต่ประเด็นคือไม่กี่วันปล่อยออกมาดิ
จากนั้นคนก่อเหตุก็ขับรถมาวนเวียนอยู่ที่หน้าร้าน
แล้วมาด่าทอให้ของลับบ้างโวยวายแทบทุกคืนเขาบอกแบบนี้
ชาวบ้านเนี่ยกลัวกันหมดจนนอนไม่หลับตัวเธอเองเธอก็กลัว
วันดีคืนดีไม่หมดแค่นั้นนะคะโอ้โหวิธีกรรมเขาเยอะค่ะ
เขาเอาขวดมาคว่างใส่หลังคาของบ้านชาวบ้านที่อยู่ตรงนั้น
แล้วถามว่าแล้วทำทำไมก็ไม่รู้ไงเพราะเขาบอกว่าไม่รู้สาเหตุ
คุณผู้ชมดูด้านหน้ายังไม่เห็นใช่ไหมแต่พอดูประตูร้านด้านข้างอะ
เห็นเลยว่ามันยุบเห็นป่ะเออเนี่ยมันยุบเข้าไปแบบนี้เลย
ก็คือเสียหายนะคะแล้วก่อนหน้านี้เคยถึงขั้นไปทำร้ายคนอื่นมาแล้ว
ตบป้าที่อยู่ข้างบ้านของเขาเองคุณพี่เขาบอกว่า
ขอเถอะตำรวจเอาตัวไปรักษา
โดยไม่มีสาเหตุเลย ไม่มีสาเหตุไม่เคยมีเรื่องอะไรกันเลย โอ้โหแต่ละคนนะแล้วเขาก็เป็นคนสูงอายุด้วยนะคะ ครับ
หลายท่านเลยแล้วเขาก็บอกอย่างนี้จะอยู่กันยังไง

บุคคลอันตรายนะเขาก็กลัวกันหมด
แล้วความคืบหน้าเป็นยังไงถามตำรวจดีไหมล่ะ
พันตำรวจเอกณัฐวุฒินะคะผู้กำกับสภสามชุกค่ะ
ท่านบอกนะเอาจริงตำรวจดำเนินการทุกอย่างตามขั้นตอน
ก็ไม่ใช่ว่าจะปล่อยประละเลยเคยจับกุมนายคนนี้มาแล้ว
แต่ว่ามันก็มีข้อกฎหมายคุ้มครองเรื่องของการควบคุมตัว
มีระยะเวลาสุดท้ายก็ต้องปล่อยตัวไป
เดี๋ยวตอนนี้จะคอยให้สายตรวจออกไปตรวจความเรียบร้อย
แล้วก็ดูแลความปลอดภัยให้กับชาวบ้านก็แล้วกัน
ถ้าพบเห็นว่ามีการกระทำผิดอีกเนี่ยจะจับทันที
คุณคิงดิฉันก็ไม่เข้าใจนะเดี๋ยวไม่รู้นะอาจจะไม่รู้กฎหมายก็ได้คือ
ก็เห็นเนอะเห็นว่าเขาเขาทำ
ก็เดี๋ยวลองดูว่าความคืบหน้าในการจัดการกับพฤติกรรมแบบนี้จะดำเนินอย่างไร
เพราะชาวบ้านก็ไม่สบายใจนะฮะ